คลิปคลิปหนึ่งนะคะโพสต์ในโลกโซเชียล
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นคลิปภาพว่ามีรถแท็กซี่สีชมพูคันหนึ่งเขาจอดอยู่
แล้วก็มีตำรวจจราจรไปพยายามคุยกับรถแท็กซี่
เหมือนแบบจะจับกลุ่มคนขับรถแท็กซี่
แต่คนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมลงมาจากรถ
แล้วก็มีอีกคนนึงไปล็อกล้อของรถแท็กซี่คันนี้
ตำรวจจราจรคนนี้ก็เลยถีบไปที่ประตูรถของรถแท็กซี่สองครั้ง
คนก็เลยโพสต์คลิปนี้คนก็ไปต่อว่าตำรวจกันใหญ่เลยว่า

ทำไมถึงขั้นต้องไปถีบรถแท็กซี่แบบนี้
ทีนี้ตำรวจจราจรที่อยู่ในคลิปภาพนี้เขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ว่ารถแท็กซี่สีชมพูคันนี้เขาจอดขาวแดงขาวแดงคือห้ามจอด
ตำรวจจราจรก็เลยไปคุยด้วยบอกว่าคุณทำผิดกฎจราจรนะ
ขอดูใบขับขี่หน่อยคนขับรถแท็กซี่บอกว่า
ใบขับขี่หมดอายุโชว์ใบสั่ง
ว่าก่อนหน้านี้โดนใบสั่งไปแล้วว่าไม่มีใบขับขี่
ตำรวจจราจรก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นคุณก็ผิดสิ
คุณไม่มีใบอนุญาตขับขี่งั้นก็ต้องจับคุณนะ
จะมาบอกว่าได้ใบสั่งมาแล้วแล้วมาขับรถ

โดนใบสั่งมาแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกกันก็ไม่ใส่ยาวเลยอะไรอย่างนี้
มันไม่ได้ไงตำรวจจราจรเขาเลยบอกว่า
คุณทำผิดนะต้องถูกจับนะแต่รถแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ไม่ยอมให้จับไม่ยอมไม่ยอมแบบให้ตำรวจเขาเอาเรื่องอะ
แต่มันมีรถสองแถวขวางหน้าอยู่พอดีไงค่ะ
จังหวะเขามาจอดขวางหน้าพอดี

คือพอมีจอดขวางหน้าแบบนี้คือก็
ตำรวจจราจรบอกว่าก็เลยจะพยายามไปล็อกล้อ
แต่พอพยายามไปล็อกล้อคนขับรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ก็ไม่ยอมให้ล็อกเหมือนกับพยายามจะเอาที่ล็อกล้อออก
แล้วมันกระเด็นมาโดน อ่า เขาเบิ้ลเครื่อง

มันกระเด็นมาเลยตำรวจจราจรบอกว่า

นี่ไงเขาก็เลยชี้แจงว่ามันมีที่มาที่ไป
ช่วงจังหวะเวลานั้นเขาเลยจำเป็นต้อง
ถีบเข้าไปที่ประตูรถเพื่อจะให้หยุด

พอล็อกล้อปุ๊บก็เร่งเครื่องหนีที่ล็อกล้อกัน

ร้อยตำรวจโทวะสุธรเอี่ยมสำอาง

เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ

พิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสถานี

ทางร้อยตำรวจโทวสุธรก็ชี้แจงไปแล้ว

ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง

แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับร้อยตำรวจโทวสุธรด้วย
แต่พอตรวจสอบภาพทั้งหมด

ตำรวจภูทรเมืองพัทยาเตรียมออก
หมายเรียกคนขับรถแท็กซี่คันนี้แล้วค่ะ

จอดรถในที่ห้ามจอดอ่า
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงอันตรายของผู้อื่น ครับ
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ก็โดนไปสามข้อหาค่ะ

ในมุมหนึ่งก็ต้องเห็นใจการทำงานของตำรวจนะ ค่ะ

อันตรายอยู่ใกล้ตัวเหลือเกินนะครับ